พาไปดูนะครับที่ร้อยเอ็ดนะฮะร้อยเอ็ดก็มีผู้โชคดีเป็นเศรษฐีใหม่นะครับ
ก็คือนางสาวสุรางกุลเขียวคีรีนะฮะเป็นเจ้าหน้าที่อบตวังสามัคคีอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ด
สามีนะครับเป็นประหลัดเทศบาลตะบนโคกสูงอำเภอเดียวกันชื่อว่านายบุญเกิดนะครับ
นี่ฮะนำสลากกินแบ่งรัฐบาลหมายเลขสองหนึ่งแปดห้าห้าเก้า สองใบไปลงบันทึกประจำวันเป็นหลักฐานที่สภ.สว่างอำเภอโพนทอง
สองใบนะฮะก็สิบสองล้านนะฮะใบละหกล้านนะครับ
โดยนางสาวสุรางกูลบอกว่าก็เป็นเลขที่ได้มาจากโทรศัพท์มือถือของตัวเองนะ

ก็เลยไปซื้อสลากไปเจอพ่อค้าเร่
นำมาขายให้ที่บ้านเช่าที่ข้างสพสว่างนั่นแหละ

ซึ่งปกติแล้วตัวเองไม่ค่อยซื้อเลขท้ายโทรศัพท์มือถือ
เพราะว่ามันก็เป็นเลขท้ายโทรศัพท์มือถือที่ใช้มานานแล้ว
แต่ว่างวดนี้ไม่รู้มีอะไรมาดนใจนะครับ
คาดว่าคงเป็นเจ้าที่ที่พักอาศัยอยู่แล้วก็เจ้าแม่ย่าดำมาโดนใจให้ลาบนะครับ
เกิดไปซื้อสลากในหมายเลขลงท้ายของโทรศัพท์มือถือของตัวเองนะฮะ
เนื่องจากก็กราบไหว้ขอพรประจำก็เลยถูกรางวัลที่หนึ่งเลย
ค่ะ จากร้อยเอ็ดคุณผู้ชมไปดูที่ระยอง
บ้างรายนี้ก็ถูกรางวัลที่หนึ่ง สองใบเหมือนกัน สิบสอง ล้านนะคะ
นั่นก็คือนางสาวสมนึกเจริญอายุห้าสิบเอ็ดปี
ก็ทำอาชีพทำไร่สับปะรดแล้วก็เป็นแม่ค้าขายสับปะรด
ในตำบลพนานิคมอำเภอนิคมพัฒนาที่ระยอง

บ้านเกิดผมเลยครับสวัสดีครับคุณพี่สมนึกครับ
นับญาติอีกแล้วคุณภาคภูมิ

นี่แหละเขาก็ไปพร้อมกับญาติ
ก็ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐานที่สพนิคมพัฒนา

บอกว่าคืนก่อนออกรางวัลเนี่ยไปซื้อลอตเตอรี่สองใบจากตลาดนัดตะเคียนเตี้ยที่โรงโป๊ะอำเภอศรีราชาชนบุรี

คือวันนั้นที่ไปเนี่ยเพราะว่านำสับปะรดไปขาย
พอขายสับปะรดหมดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เลยเดินหาซื้อลอตเตอรี่ในตลาด
ตอนนั้นไม่ได้ตั้งใจเลยนะว่าจะซื้อเลขนี้แต่คุณผู้ชมไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ
ตอนที่กำลังคลี่ดูลอตเตอรี่ที่อยู่บนแผงเนี่ยนะคะ
จู่สลากสองใบที่ถูกรางวัลที่หนึ่งมันปลิวขึ้นมาติดมือ

อันนี้คือมากับดวงจริงค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็เลยตัดสินใจซื้อ
ไม่อยากเชื่อแต่ก็ต้องเชื่อถูกรางวัลไปเรียบร้อยแล้ว
อันนี้เรียกว่าลาบลอยใช่ไหมคะมันลอยมาติดมือเฉยเลย

แล้วก็บอกด้วยใช่บอกด้วยนะบอกว่าก่อนไปซื้อเนี่ยฝัน
ฝันว่าเห็นโบสถ์เห็นประสาทลอยอยู่บนท้องฟ้า
ก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นนิมิตดีเป็นฝันดีหรือเปล่า

ถามว่าคุณพี่คะเงินที่ได้สิบสองล้านจะเอาไปทำอะไรบ้าง
ก็บอกว่าจะเอาไปรักษาคุณแม่ที่ป่วยเป็นโรคไต
นี่จำเป็นใช่แล้วก็จะเอาเป็นทุนให้ลูกได้เรียนหนังสือ

ไปทำบุญจะได้มีสิ่งดีเข้ามาในอนาคตด้วยไง
ดีฮะก็ดีใจด้วยนะครับ

ที่พิศนุโลกครับก็มีผู้ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งนะฮะ
เป็นแคดดี้สนามกอล์ฟนะครับ
อยู่ที่สนามกอล์ฟดงภูเกิด
ในค่ายบชรสามหรือว่าค่ายสมเด็จพระเอกาทศรสนะครับ
ท่านนี้ครับชื่อว่านางสิริมาจันอิน
เป็นชาวตะมนต์ในเมืองอำเภอเมืองนะครับ
ก็ถูกรางวัลที่หนึ่งก็ไปพร้อมกับครอบครัวเลย
ลงบันทึกประจำวันเป็นหลักฐานไว้ที่สพเมืองพิศนุโลก
ซึ่งคุณพี่สิริมาเนี่ยญาติเราเยอะนะวันนี้
บอกว่าสลากินแบ่งรัฐบาลที่ถูกรางวัลที่หนึ่งนั้น
ซื้อมาจากอำเภอปากเกร็ดนนทบุรีนะค่ะอ่า
มาถึงนี่เลยนะครับซื้อมาเก้าใบ
ไปส่งลูกสอบที่นนทบุรี
หลังจากประกาศผลรางวัลก็เอาสลากมาตรวจ
พบว่ามีอยู่๑ใบที่ถูกรางวัลที่๑
ก็ดีใจสุดขีดเลยนะครับรวบรวมสติได้
ก็บอกกับครอบครัวแล้วก็พากันไปลงบันทึกประจำวันนะฮะ
ขั้นตอนต่อไปก็คือเดี๋ยวจะไปที่กองสลากไปรับเงินรางวัล
ค่ะทีนี้ดูที่อายุทยาบ้างคุณผู้ชม
นายสิทธิชัยก็เป็นอีกคนนึงค่ะที่ได้รับทรัพย์
ได้รับโชคสองแสนกว่าบาท
คือไปกราบกุมารเจ้าสัวเฮงที่อาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณที่ตำบลโพแตงอำเภอ
บางไทรเนี่ยนะคะ หลังจากที่ถูกรางวัลเลขท้าย สอง ตัวแล้วก็ถูกมากถึง หนึ่งร้อยสามสิบสอง ใบ พี่เขาซื้อเยอะมากเลยนะ

ค่ะก็เลยรวมแล้วได้เงินรางวัล สองแสนหกหมื่นสี่พัน บาท
เพราะว่ากุมารมาเข้าฝันแล้วก็บอกแบบตรงเลย
คุณภาคภูมิ แปดสอง เลยตระเวนซื้อที่ไหนมี แปดสอง เอาซื้อหมดเลย
แล้วก็งวดก่อนนะคุณพี่เขาก็ดวงดีมากนะ
เพราะว่างวดก่อนก็ถูกรางวัลเลขท้ายห้าสิบใบมาแล้วดูสิเป็นฟ่อนเลย
ถูกแต่เลขท้ายไงพี่ถ้าพี่สิทธิชัยถูกรางวัลที่หนึ่งร้อยสามสิบสองใบเนี่ยนะ

ดีใจด้วยนะครับดูอีกสักท่านหนึ่งครับ
ท่านนี้นี่มีความฝันเหมือนกัน คุณลุงท่านนี้ครับ
คุณลุงลิขิตจิราสุวัสดิ์อายุเจ็ดสิบสองปีแล้วเป็นชาวชายภูมินะ
แต่ว่าวันนี้มาที่โคราชฮะนครราชศรีมานะครับ
เพราะว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง สี่ใบ ยี่สิบสี่ ล้าน
แล้วสี่ใบที่ถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ย
ก็เอามาโชว์กับผู้สื่อข่าวหลังจากที่ไปลงบันทึกประจำวัน
ที่สพจหเป็นหลักฐานเรียบร้อยแล้ว

ประทับลงพวกรอยนิ้วมือเขียนชื่ออะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ
ที่มาที่บ้านหลังนี้ทั้งทั้งที่คุณลุงเนี่ย
เป็นชาวชายภูมินะแต่มาบ้านลูกชาย
ก็เนื่องจากว่าตัวเองเนี่ยคุณลุงบอกว่า

ก็คิดฝันไว้ว่าสักวันหนึ่งจะมีโชคลาภ

เฉียดไปเฉียดมาเมื่อสี่วันก่อนก่อนหวยออกเนี่ย
ฝันว่าจับอุจจาระเต็มมือ

ซึ่งตามความเชื่อโบราณถ้าฝันแบบนี้ว่า
ไปหยิบอุจจาระไปจับอุจจาระเนี่ย
จะมีโชคลาภอ๋อเหรอคุณลุงลิขิตก็เลย
รีบไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกับแม่ค้าเจ้าประจำ
ที่ตลาดหนองบัวใหญ่ที่ชายภูมิเลย

ไม่รู้ว่าคุณลุงไปตีจากเลขไหนอะไรยังไงนะห้าห้าเนี่ย
แต่ว่าเลขนี้มันหมดเหลือเพียงเลข๕๙
ที่เป็นเลขชุดสี่ใบด้วย
แต่ห้าเก้าเนี่ยมันก็ตรงกับเลขบ้านเลขที่ของลูกชายด้วย
คุณลุงก็เลยก็เอาเลขนี้ละกัน
ก็ได้ปรากฏว่าถูกครับ
รางวัลที่หนึ่งนะฮะเพราะว่าพอซื้อมาแล้วนะ
คุณลุงก็ยังเอาสลากที่ซื้อมานะคุณอริยา
มีขั้นตอนซื้อเสร็จแล้วสวดคาถาเงินล้านก่อน
คือไม่ได้หมายถึงยังลงรายชื่ออะไร

คาถาเงินล้านก่อนได้มาจากพระรูปหนึ่งนะฮะ
ปรากฏว่าหวยออกมาถูกรางวัลที่หนึ่ง
นี่ใครจะเชื่อไม่เชื่อกับฉันนะเพราะว่าผม
อารัตนาศีลห้าต่อหน้าพระพุทธเจ้า
พระปัจเจกพระพุทธเจ้าคุณพระอรหันต์
ผมก็เขียนเอาไว้ตัวพระคาถาเนี่ย
ใส่ลอตเตอรี่ใบนี้ไว้แล้วปลูกเสกอยู่สามวัน วัน
ตอนตอนที่เข้านอนสามวันพอสวดมนต์เสร็จก็ปลูกเสก

ล้านคุณลุงก็บอกว่าจะแบ่งเงินออกเป็น๓ส่วน
หนึ่งก็คือส่งหลานที่มีอยู่เจ็ดคนเรียนหนังสือจนจบปริญญาตรี
น้ำแข็งก็ใจเย็นลุงหลานเยอะ

ส่วนที่สองเอาไปทำบุญทำทานเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับภรรยาที่เสียชีวิตไปแล้ว
ส่วนที่สามก็คือฝากธนาคารเอาไว้ใช้ช่วงบั้นปลายชีวิต